เอาอีกหนึ่งเรื่องแชร์ในโพสต์ของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเขาไปซื้อกุ้งสดคือนัดเพื่อนมาปาร์ตี้ปิ้งย่างไง
ก็เลยไปตลาดตลาดจุดนี้คือตลาดริเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ไปซื้อกุ้งมาแล้วหลังจากนั้นย่างไปได้สักพัก
หัวนี่มันมันดีอยากจะหักออกมากิน
หักออกมาไม่เจอหัว เจอตะกั่ว ยาวเป็นนิ้วเลยอยู่ในนั้น เจออะไรคะ อุ้ยตายแล้ว
มันอันตรายนะ มันอันตรายมากนะคะเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยในเฟซบุ๊ก

กุ้งยัดตะกัวริเมยแม่สอดอยู่แม่สอดมาหลายปี
เห็นแต่คนว่าหมายถึงเห็นแต่คนพูดนะ

แล้วคนอื่นมีหรือจะไม่เจอมันไม่ใช่เล็ก
คุณสุภาษารานี่ขนาดเท่านิ้วก้อยของเราสองคนได้นะ

แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้เคี้ยวแบบ
ระหว่างปีเล่าว่าวันที่ไปซื้อ สิบเก้า พฤศจิกายนไปกับเพื่อนค่ะ
ไปที่ร้านแผงลอยที่ตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
จะเอามาปิ้งย่างกินกับเพื่อนมีปาร์ตี้กัน
ปิ้งย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหสุกส้มน่ากินเลย
ดึงหัวออกมาสังเกตว่ามันมีอะไรเป็นแท่งสีดำดำเทาคาอยู่
แงะออกมาดูอ้าวมันเป็นตะกัวยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว
ถูกยัดอยู่ในหัวกุ้งค่ะก็เลยรู้เลยตอนนั้น
แม่ค้าแผงลอยเล่นแล้วที่ตลาดเนี่ยโกงแล้ว
สิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ย
อกจากมันจะเสียสุขภาพของคนกินแล้ว
ยังเสียเรื่องของการท่องเที่ยวของแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะคะ
อ้าวฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับของอำเภอแม่สอดนะครับ
จึงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่ามีหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
ช่วยมาดำเนินการตรวจสอบนะครับดูแลนะครับ
ในเรื่องของ สินค้านะครับที่ขาย ในส่วนของตลาดริมเมยแม่สอดนะครับ
ถ้าในส่วนของกุ้งนะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
ซื้อไปนะครับแล้วไปเจอแบบนี้นะครับ
อาจจะทำให้เสื่อมเสียในส่วนของชื่อเสียงแล้วก็ฤดูการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอดได้นะครับ
วอนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยมาตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืมช่วงนี้ใกล้ไฮซีซั่นของภาคเหนือนะ
เรื่องของอากาศหนาวหลายคนก็ไปเที่ยวนะ
เจอแบบนี้เนี่ยโอ้จิตฟอเลยอะจิตตกเลยอะ
เสียชื่อแน่นอนเนี่ยนะคะอ้าวเช็คกันอีกทีนะคะ
ตลาดริมเมยอำเภอแม่อำเภอแม่สอดนะคะ และเขาบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวเคยถูกโกงน้ำหนัก
จากแม่ค้าแผงลอยชาวพม่าที่มาขายกุ้งอยู่ที่ตลาดริมเมยลักษณะเดียวกันเลย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยไปตักเตือนแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าวอ่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวของเรานะคะ
หลังจากรับทราบข่าวนี้ไปตรวจสอบบรรยากาศที่ตลาดริมเมย
เขาบอกค่อนข้างเงียบเหงานะแต่ว่าที่สังเกตก็คือมีการเอาป้ายมาติดเตือน
ใครที่จะมาซื้อกุ้งระวังเจอตะกัวนี่เป็นป้ายที่เขาเอามาติดไว้นะคะ
รวมทั้งแม่ค้ามีวิธีแก้ปัญหาเพราะเรื่องมันดังออกไปทางโลกโซเชียลมีเดีย
วิธีการแก้ปัญหาของแม่ค้าก็คือเอาเครื่องตรวจจับวัตถุ

นึกว่าสุวรรณภูมิไม่ใช่ค่ะ
เอาเครื่องตรวจวัตถุมาแขวนไว้เพื่อรองรับกุ้งทุกตัวว่าไร้สารตะกั่วนะ
ของฉันที่เอามาขายมันไร้สารตะกัวเป็นการเรียกความมั่นใจให้กลับมาค่ะ
อ้าวเช็คแล้วกันนะ ใครจะไปซื้อร้านไหนดูว่าเขามีเครื่องตรวจจับวัตถุตะกั่วหรือเปล่า

อันตรายนะจริงนะถ้าเกิดว่ามันเข้าไปสะสมในร่างกายของเรานะฮะ

แล้วพอช่วงที่ปิ้งย่างเนี่ยไม่รู้ว่ามันละลงละลายอะไรไปกับหัวกุ้งหรือเปล่าด้วยอะ